มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะคะสำนักพระราชวังของอังกฤษค่ะ
ได้เผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีอลิซาเบธที่สอง
พร้อมสมาชิกราชวงศ์เนื่องในวโรกาสฉลองพระชนมพรรษาครบ เก้าสิบ พรรษาค่ะ
สำนักพระราชวังบักกิงแฮมเผยแพร่พระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองของอังกฤษ
ในวโรกาสฉลองพระชนมพันศาครบ เก้าสิบ พันศาในวันนี้
โดยในจำนวนนี้ประกอบไปด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่
กับพระราชนัดดาและพระราชปนัดดาทั้งเจ็ดพระองค์
กับสุนัขทรงเลี้ยงพันคอกี้ทั้งสี่ตัวด้วย
โดยผู้ที่ทำหน้าที่ช่างภาพคือแอนนี่ไลโบวิชค่ะ
ขณะที่ก่อนหน้านี้ปรายศนีย์ของอังกฤษได้ออกสแตมป์ที่ระลึกเนื่องในวโรกาสดังกล่าวด้วยเช่นกัน
โดยสแตมชุดนี้ประกอบไปด้วยพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
ที่ทรงฉายร่วมกับเจ้าฟ้าชายชาวมกุฎราชกุมาร
เจ้าชายวิลเลี่ยมส์และเจ้าชายจอร์ส
แต่ว่าพระองค์ยังคงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอยู่อย่างต่อเนื่อง
พระองค์ยังทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง
ซึ่งมองว่าไม่น่าจะมีวี่แววที่พระองค์จะสละราชสมบัติ
หรือหยุดปฏิบัติพระราชกรณียกิจในเร็ววันนี้ค่ะ